ส่วนใครที่ลุ้นอีกหนึ่งลุ้นที่บอกว่าลุ้นตั้งแต่เมื่อเช้าเลยนะคะ
บางคนเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนอนไม่ดึกจะได้ตื่นเช้าหกโมงค่ะ
หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะเข้าแอปเป๋าตังค่ะ
ขออภัยนะคะเข้าเว็บไซต์คนละครึ่งเพื่อที่จะลงทะเบียน
คนที่รอก็รอไปคนที่ลงก็ลงได้
เมื่อเช้านี้เขาให้ห้าล้านสิทธิ์คุณผู้ชมคะไม่ถึงสองชั่วโมง
ประมาณสักสองชั่วโมงหกนาทีค่ะเต็มแล้ว เต็มเรียบร้อย
แล้วคนที่เขาลงทะเบียนไม่ได้นะคะเขาก็โอดโอดครวนกันนะคะ
เขาบอกว่าบางทีมันไม่ได้เป็นเพราะฉัน
ฉันตื่นเช้าแล้วฉันทำทุกอย่างแล้วมันเป็นเพราะเครือข่าย
เครือข่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่เขาใช้ก็คือทุกทำทุกอย่าง
มันทำให้เครือข่ายช้าการลงทะเบียนก็ช้า
ดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับการลงทะเบียนคนละครึ่ง
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
แน่นอนเจ้าของโครงการกระทรวงการคลัง
และ คนที่เราพูดถึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเครือข่าย
เพราะว่าเขามีการแชร์ข้อมูลกันเยอะแล้วนะคะตอนนี้
ฝ่ายนี้กำลังจะหาข้อตกลงร่วมกัน
เพื่อที่จะช่วยเหลือนะสำหรับคนที่ลงทะเบียนไม่ได้เนี่ยนะคะ
กระทรวงการคลังมีคำสั่งให้รวบรวมตัวเลขที่เกิดปัญหาในการลงทะเบียน
จะเอาตัวเลขเหล่านี้มาพิจารณาว่าจะมีการขยายโครงการหรือไม่อย่างไร มอบหมายให้ธนาคารกรุงไทยรวบรวมตัวเลขทั้งหมดให้เสร็จนะคะภายใน สองถึงสาม วัน รวมถึงรอตัวเลขจากผู้ที่ได้สิทธิ์แต่ไม่มี
การเปิดใช้งานใน สิบสี่ วัน เพื่อนำมาพิจารณาขยายโครงการหรือเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมค่ะ
คนละครึ่งเฟสสองเขาติดแฮชแท็กแบบนี้เลยนะ
หลายคนประกาศขู่เลยนะย้ายค่ายแน่นอน

อยู่ระหว่างการดำเนินแก้ไขเร่งด่วน
ส่วนข้อความที่สองนะคะโพสต์เมื่อประมาณบ่ายโมงตรงนี้เองนะคะ
ระบุว่าขณะนี้ทุกระบบสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้ว
และผลกระทบต่อลูกค้าต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย
พร้อมที่จะแสดงความรับผิดชอบด้วยการประกาศมาตรการชดเชย
ให้กับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบก็ต้องรอต่อไป

ก็คือการเข้าที่ที่จะเข้าไปหากศธชนั่นเองนะคะ
ส่วนคนที่ได้รับสิทธิ์จากเฟสที่หนึ่งพบว่ามีปัญหาเล็กน้อยบางคนนะ
ก็เอ๊ะหรือเราจะต้องลงพร้อมกับคนอื่นเขาจะต้องตื่นหกโมงหรือเปล่า
เราเป็นบุคคลในเฟสหนึ่งหลายคนตื่นขึ้นมา
พยายามจะเข้าไปกดรับสิทธิ์ในแอปเป๋าตังค์เข้าไม่ได้
ค่ะ คือจริงๆ เฟสหนึ่งเนี่ยยังไม่ต้องรีบลงทะเบียนก็ได้ นะคะ ใช่
เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยยังเปิดให้จนถึงมกราเลยไหมคะ?
ใช่ค่ะ ค่อยทยอยนะคะค่อยทยอยลงทะเบียนนะคะ
คือเริ่มตั้งแต่วันนี้จริงแหละแต่ค่อยเริ่มไป
เพราะอย่างไรก็ตามเงินห้าร้อยที่คุณจะได้เพิ่มเติม
มันจะเริ่มใช้ได้หนึ่งมกราคมปีหน้า
พร้อมกันกับเฟสสามที่เริ่มเฟสสองที่เริ่มใหม่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะค่อยทยอยไปลงมันขึ้นแบบนี้มันขึ้นแบบนี้ค่ะ
เข้าไปไม่ได้เลยนะคะไม่ต้องเข้าไปกรอกอะไรค่ะ
แค่กดแอปเท่านั้นเองมันก็เข้าไม่ได้แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะคนที่มีปัญหา ลงทะเบียนไม่ได้
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาไม่เป็นไรนะคะ
รอการเยียวยาทั้งจากกระทรวงการคลังเองว่าจะทำอย่างไร
ส่วนคนที่อยู่ในเฟสหนึ่งนะคะไม่ต้องรีบใจเย็น
เย็น เดี๋ยวรอดูนะคะว่าหลังจากการลงทะเบียนเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยนะคะ
ตัวเลขผู้ลงทะเบียนไปคนที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายในสิบสี่วัน
และผู้ที่ไม่ตรงคุณสมบัติที่เขากำหนดเอาไว้
อาจจะมีสิทธิ์ที่มาเปิดกันอีกรอบนึงเดี๋ยวรอดูรอบต่อไปกันนะคะ